ก็สวยอากาศก็ดีช่วงนี้ดีหน่อยคุณผู้ชมภาคใต้ฝนเบาและยังมีคลื่นบ้างบางพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างอาจจะมีคลื่นสูงหน่อยเป็นโอกาสดีหอยหอยจอบคุณผู้ชมมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวไปขุดหอยเอาไปทำแกงคั่วกันดีกว่านะคะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
ก็ยังคงมีคลื่นเล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ขณะที่ตอนบนของประเทศไทยคือเหนือกลางอีสานตะวันออก
อุณหภูมิสูงขึ้นแต่ก็ยังรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นนะคะ
ดูข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
เปิดมาหน้านี้เราจะเห็นภาพถ่ายดาวเทียมณปัจจุบันนี้เลย
เมฆเนี่ยก็จะปกคลุมอยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะ
เบาลงแล้วล่ะค่ะไม่ต้องห่วงเรื่องของน้ำท่วม
แต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะของน้ำที่สะสมมา
ส่วนเส้นความกดอากาศวันนี้ชัดเจนแตกต่างจากวันสองวันที่ผ่านมา
คือเส้นเนี่ยนะคะอยู่ห่างกันแปลว่าความร้อนก็มีมากขึ้นด้วย
โดยเฉพาะเส้นพันสิบสองสีแดงพาดผ่านตอนกลางเนี่ย
คือเริ่มร้อนชื้นขึ้นมาแล้วแต่ด้วยความเย็นที่มันสะสมอยู่นะคะ
ก็เลยยังทำให้รู้สึกหนาวเย็นในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะอีสานบนและเหนือตอนบนค่ะ
เดี๋ยวเส้นนี้จะกลับมาใหม่ช่วงวันจันทร์ที่สิบแปดนะคะ
ส่วนโมเดลนี้ทำให้เราได้เห็นสีของอุณหภูมิชัดเจน
เป็นการจำลองมาให้ดูกันเข้าใจง่าย
สีเขียวก็อุณหภูมิต่ำหน่อยสักสิบองศา
กรุงเทพมหานครเช้านี้ยังสิบหกสิบเจ็ดองศานะคะ
แต่ว่าสายไปแล้วก็จะขึ้นมาละประมาณสักยี่สิบห้าองศา

พื้นที่ตอนบนของประเทศก็ยังคงหนาว
แล้วก็หนาวจัดในหลายพื้นที่อยู่เหมือนกัน

เพราะว่าน่าจะหนาวยาวไปจนถึงสักวันที่ยี่สิบกว่า

ส่วนฝนค่ะจะเห็นว่าสีฟ้านี่คือแทน
สัญลักษณ์ของฝนหรือว่าเมฆที่ปกคลุม
จะตกเบาบางตกเล็กน้อยเท่านั้นเอง
พอชุ่มฉ่ำนะคะบริเวณภาคใต้ตอนล่างนั่นเองค่ะ
ส่วนคลื่นที่บอกเอาไว้ว่าอาจจะมีคลื่นหน่อยแถบตอนล่าง

จากเมื่อก่อนที่มีคลื่นสูงแถบอ่าวไทย
ตอนบนประจวบหัวหินก็เบาแล้วค่ะ
ก็จะมาเน้นหนักที่ภาคใต้ตอนล่างซะมากกว่านะคะ
เอาเป็นว่าช่วงนี้สถานการณ์ดูจะดีขึ้นนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็ภาคอีสานอย่างเลยเนี่ยคุณผู้ชม
ตอนนี้นะคะสภาพอากาศก็หนาวได้ใจที
เดี๋ยวชาวบ้านเขาทำอะไรกันไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนที่จังหวัดเลยกันหน่อย
เป็นไงคะถ้าจะหนาวแล้วก็หนาวจัดจริงนะคะ
ประชาชนที่จังหวัดเลยที่อยู่บริเวณตลาดเช้าเทศบาลตำบลด่านซ้าย
คือหนาวเย็นเยือกคุณต้องห่มมีผ้ากี่ผืนเอามาห่ม
มีหมวกกี่ใบเอามาห่อค่ะหนาวเย็นอย่าเยือกเข้ากระดูกเลย
ชาวบ้านบอกแบบนั้นพ่อค้าแม่ค้าที่มาตั้งตลาดตอนเช้านี่นะคะ
ต้องเอาเตาไฟมาตั้งแล้วก็นั่งล้อมวงผิงไฟคลายหนาวกันค่ะ
บางคนนั่งผิงไฟทั้งวันนะคะเพราะว่าอากาศพื้นที่อีสานตอนบนเนี่ยหนาว
หนาวจัดจริงขนาดอุณหภูมิพื้นราบเนี่ยวัดได้เก้าองศาบางพื้นที่เจ็ดองศาด้วยซ้ำไปนะคะ
ยังไงดูแลสุขภาพด้วยทั้งผู้สูงอายุและเด็กนะคะ
ขึ้นเหนือไปที่พยาวค่ะหนาวมากเช่นกันหนาวจนเกิดไอน้ำเนี่ย
ลอยปกคลุมบริเวณผิวน้ำที่กวานพะเยาเรียกว่าเป็นหมอกเหนือน้ำแล้วกันคุณผู้ชม
ภาพมันก็จะเลยดูมัวนี่ไม่ใช่กล้องไม่ชัดนะคะช่างภาพเราถ่ายมาอย่างดี
แต่ว่าไอน้ำเนี่ยมันปกคลุมจริงสภาพอากาศมันตัดกันนะคะก็เลยทำให้เกิดหมอก
ตอนเช้าก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ชาวบ้านก็มานั่งล้อมวงผิงไฟกันใส่เสื้อ
เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะเรียกว่าอาหารยามเช้าเนี่ย
ถ้าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับปิ้งย่างได้หรือว่าเป็นน้ำแกงอุ่นมาเนี่ย
โอ้โหขายดิบขายดีเลยนะคะต้องบอกว่าอากาศหนาวเย็นจนกระทั่งว่าทำให้
น้ำแกงเนี่ยเย็นกลายเป็นวุ้นเลยคุณผู้ชมคิดดูแล้วกันยังไงก็ตามนะคะ
ต้องเตือนกันแหละว่าอากาศจะยังคงหนาวเย็นแบบนี้ต่อเนื่องไปอีกสักหนึ่งสัปดาห์
ก็เตรียมพร้อมกันให้ดีแล้วกันนะคะส่วนใครที่อยู่ติดกับทะเลค่ะ
อาจจะมีคลื่นซัดฝั่งก็ระมัดระวังบ้านเรือนแล้วก็ข้าวของของท่านด้วย
แต่พื้นที่ไหนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ถือว่าได้ฟื้นฟูระบบนิเวศอย่างตอนนี้ค่ะ
หอยจอบมันมาเต็มหาดเลยเก็บไปขายสร้างรายได้ก่อนดีกว่านะคะคุณผู้ชม
ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นโอกาสทองของดิฉันค่ะวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ
เจอกันใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาวสวัสดีค่ะ